อีกหนึ่งเรื่องอันนี้เรื่องร้องเรียนแท็กซี่

มีสาวประเภทสองคนนึงเขาก็อัดคลิปมา
บอกว่าแท็กซี่มาส่งไม่กดมิเตอร์
แล้วก็มาหาว่าเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงนะ

งก อะ ไปชมคลิป นี้กันค่ะ ฮะ
อะไร พี่คะดูเอา แขกเขามีปัญหา แข

เวชบูเห็นไหมล่ะแขกเขาไม่ยอม

คือผู้ชายในคลิปเนี่ยคือคนที่อัดคลิปแล้วพูดว่า
เฮ้ย มาตอนหลังคือ สาวประเภทสอง คือสาวประเภทสอง
ที่เป็นเจ้าของเรื่องออกมาโพสต์ทั้งคลิปแล้วก็ภาพบนโลกโซเชียล
แต่คนเสื้อดำที่ยืนอยู่นั่นคือคนญี่ปุ่น

เป็นคนญี่ปุ่นค่ะ อ๋อก็เลยถามว่าอันนั้นเป็นอะไรหรือเปล่าไม่เป็นไรนะ
เออหรือแบบยูยูโอเคนะโอเคไม่เป็นไรช่างมันเถอะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่ง
จะเห็นว่ามีโชเฟอร์แท็กซี่กำลังยืนถือมือถือ
ถ่ายคลิปขณะกำลังมีเสียง
มีปากมีเสียงกันกับชายชาวญี่ปุ่นค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นโชเฟอร์ก็ได้ผลักตัวชายชาวญี่ปุ่นออกไป
ก่อนที่รอปภแล้วก็ผู้คนแถวนั้นจะเข้ามาห้าม
ในตอนท้ายโชเฟอร์แท็กซี่ก็ตอบกลับมาว่า
ไปสถานีตำรวจนะคะ
คลิปนี้ก็เจ้าของคลิปเจ้าของเรื่องราว

เขียนบอกคลิปบรรยาย
บอกว่าแท็กซี่ไม่กดมิเตอร์เราก็ยอม
ปกติถ้ากดมิเตอร์ ห้าสิบ บาท แต่นี่ยอมให้ร้อยบาท
พอส่งถึงที่ตะโกนด่าเราว่า
ถ้าเป็นลูกค้าผู้หญิงคงได้เยอะกว่านี้ไม่เรื่องมาก
แต่นี่เป็นกระเทยงกได้แค่ร้อยบาท

แถมยังจะทำร้ายร่างกายลูกค้าด้วยค่ะ
ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็บอกว่าแท็กซี่คนนี้เนี่ย
ขับรถวนกลับมาดักรอประมาณสองรอบด้วย
ที่เขาแชร์โพสต์นี้เขาบอกว่าโหช่วยกันแชร์ต่อไปค่ะต้อง
ต้องระวังตัวมากขึ้นแล้วล่ะประมาณนี้นะคะ
ซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้ชุดตรวจการศูนย์
ก็ได้ตรวจสอบรถแท็กซี่หมายเลขทะเบียน
ททหารสเสสามสองเก้าสอง กรุงเทพมหานครค่ะ

ผู้ครอบครองสหกรณ์แท็กซี่ไทยจำกัด
ก็มีนายสมศักดิ์สกุลยืนยงเป็นเจ้าของ
แล้วก็มีนายสมศุกร์อินทรบำรุงเป็นผู้ขับรถ
ซึ่งนายสมศุกร์ได้ก็
ขออภัยค่ะนายสุขสมนะคะก็ได้ยอมรับสารภาพทั้งหมด
ได้ทำการเปรียบเทียบปรับข้อหาไม่ใช้มาตรมิเตอร์

แล้วก็ส่งผู้ขับรถเข้ารับการอบรมอีกสามชั่วโมงนะคะ
พี่โชเฟอร์รู้ได้ยังไงว่า

ไม่รู้ ทางบ้านดูอยู่จะรู้สึกยังไงบ้าง ใช่ค่ะ เดี๋ยว

แฟนบอกจะแต่งจะแต่งแล้วกลัวแล้วไม่แต่งดีกว่า
ผู้หญิงเรื่องมากจะตายป่ะเอาจริง

ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่ารู้ได้ยังไงว่าเป็นผู้หญิงจะได้เยอะกว่านี้
ดิฉันไม่เรื่องมากแมนคุยกัน

เออ เดี๋ยวพักเคารพธงชาติกันก่อนค่ะ